กลางสัปดาห์แล้วนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไป
ใครจะวางแผนการใช้ชีวิตมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้น
ช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
กลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนเริ่มมีหมอกเกิดขึ้นที่เป็นแบบนี้
เนื่องจากว่าตอนนี้เองนะครับมวลอากาศเย็นก่อนหน้านี้
ที่เขาเข้ามาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยครับ
ได้แผ่มาแล้วก็เอาความชื้นหายไปนะครับ
ล่าสุดตอนนี้ถอยร่นกลับไปแล้วนั่นก็หมายความว่าความชื้นที่ก่อนหน้านี้
ออกไปจากเมืองไทยของเราก็จะค่อยกลับคืนมานะครับ
ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าในพื้นที่ภาคเหนือ
ใครที่จะใช้ชีวิตเดินทางตอนเช้าต้องระวังกันหน่อย
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์กลุ่มก้อนเมฆนะครับ
สังเกตว่าตอนกลางเมฆยังคงบางตาเป็นผลพวงมาจากก่อนหน้านี้ที่
มวลอากาศเย็นนั้นมาดูดเอาความชื้นกลับไปหมดนะครับ
แต่ว่าจะมีกลุ่มเมฆอยู่สองกลุ่มก็คือกลุ่มเมฆตอนบนนะครับกับกลุ่มเมฆตอนล่าง
กลุ่มเมฆตอนบนเนี่ยนะครับปัจจัยหลักที่เหนียวนำทำให้เกิดกลุ่มเมฆดังกล่าว
ก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่านะครับ
เคลื่อนที่ด้วยความเร็วแล้วก็แรงในระดับสูง
จึงทำให้พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนั้นยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์นะครับ
แต่ว่าช่วงสายนั้นแดดอาจจะแรงเป็นพิเศษยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ส่วนฝนใต้มาดูกันหน่อยครับก่อนหน้านี้ไปตกหนักเลยทีเดียวนะครับ

จึงทำให้ฝนนั้นเขยิบเคลื่อนมาตกบริเวณตอนกลางของภาคแทนนะครับ
ใครจะไปท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าวก็เตรียมอุปกรณ์กันฝนด้วยนะครับ
หลังจากนี้คลื่นก็จะอ่อนกำลังลง
แต่ว่าจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นยังคงสูงอยู่นะครับ

ทีนี้หนึ่งเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญกันหน่อยนะครับ
ก็คือเรื่องของปริมาณน้ำในแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่าง

หนึ่งปัญหาที่ต้องเตรียมรับมือก็คือเรื่องของปัญหาภัยแรงนะครับ
สุดตอนนี้นะครับกรมชลประทานรายงาน
ปริมาณน้ำในเขื่อนทั้งขนาดกลางขนาดใหญ่
รวมทั้งประเทศอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ

น้ำที่ใช้ได้จริงมีอยู่เพียงแค่ สองหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้น
จึงทำให้ตอนนี้กรมชลประธานต้องรับมือกับภัยแรง
ที่จะมาถึงนะครับโดยเฉพาะบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยา
โดยตอนนี้เนี่ยนะครับสี่เขื่อนหลักที่อยู่บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับ
มีน้ำรวมกันทั้งสิ้น ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาทเมตร
มีการสำรองไว้ใช้ต้นฤดูฝนอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร
และล่าสุดตอนนี้มีรายงานนะครับมีการปลูกข้าวนาปลังไปแล้ว
ล้านไร่นะครับมากกว่าแผนที่วางไว้ สองจุดห้าสอง ล้านไร่นะครับ
ทำให้มีการใช้น้ำไปแล้วกว่า สามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านลูกบาทเมตร
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือถึงร้อยละหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องบริหารจัดการน้ำ

สถานการณ์ดังกล่าวนั้นก็จะส่งต่อส่งผลต่อผลผลิตนะครับ
ส่งผลต่อการใช้ชีวิตการใช้น้ำปลาปลา
ใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ